ถ่ายภาพร่วมกับทีมหมอไทยในโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
แล้วก็มีเนื้อหาข้อความเขียนว่าทุกลมหายใจที่ได้คืนมามีค่ามากกว่าคำชื่นชม
รายละเอียดก็คือคุณหมอจีนท่านนี้นะคะเดินทางถึงเมืองไทยมาเที่ยวแหละ
มกราคมที่ผ่านมาหลังจากตอนที่มาถึงแล้วนะ
อ้าวมีไข้ก็เลยรีบรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน
แต่จากหลังจากนั้นอาการหนักขึ้นก็เลยต้องย้ายเข้ากรุงเทพนะคะ
มารักษาต่อที่โรงพยาบาลราชวิถี
ตอนที่คุณหมอจีนท่านนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
บอกว่ารับรู้ถึงการตั้งใจรักษาคนไข้ทั้งจากทีมคุณหมอเอง
จากทีมพยาบาลเองสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ
หมอบอกแบบนี้นะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างฉัน
ทราบซึ้งใจการดูแลเอาใจใส่ของทีมหมอและทีมพยาบาล
ยี่สิบกว่าวันอาการดีขึ้นเรื่อยค่ะ
ความตั้งใจรักษาของคุณหมอที่เป็นคุณหมอสองคนนะคะ
คุณหมอหลักที่รักษาชื่อว่าคุณหมอเกรียงศักดิ์กับคุณหมอสืบสาย
คุณหมอจากจีนบอกว่าไม่มีทางลืมได้เลย
และหลังจากกลับจีนไปจะขอเล่าเรื่องราวการรักษาครั้งนี้
และมิตรภาพมิตรภาพที่ดีของชาวไทยให้กับคนจีนได้รับรู้ต่อไปค่ะ

น่ารักมากและทีมหมอไทยยืนยันนะคะเก่งค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด
หรือว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า กันหน่อยนะคะ